ดีนี่แป้งเด็กออร์แกนิก สูตรลดฟุ้งกระจาย หอม สบายตัว
สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ หรอกลับมาวันอังคารที่สี่พฤษภาคมกันแล้วนะคะ
วันนี้โอ้เรียกว่าโควิดก็ยังคงต่อเนื่องจริงตัวเลขก็แบบว่าลดลงนิดหน่อยๆจริงๆนะคะสองวันดีสามวันไข้อับแป๊บนึงขึ้นมาอีกแล้ว
วันนี้ค่ะก็มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม ราย
ซึ่งยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสมณวันนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ราย
หายป่วยกลับบ้านได้แล้วเนี่ยนะคะ สี่หมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย
ยังคงรักษาตัวอยู่๓๐๑๑ราย
ในจำนวนนี้เนี่ยนะคะใส่ท่อช่วยหายใจอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบแปดรายแล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มวันนี้ยี่สิบเจ็ดรายค่ะ
ซึ่งยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่สามร้อยสามราย
ทีนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยทางเฟซบุ๊คของศูนย์ข้อมูลโควิด สิบเก้า ก็มีการเผยแพร่คลิปนะคะ
จากศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภา
ซึ่งท่านเป็นคณะบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ

ถ้ายังจำกันได้เนี่ยวันที่สามพฤษภาคมนะถือว่าเป็นวันครบรอบหนึ่งปี
ที่เริ่มมีการผ่อนคลายมาตรการต่างค่ะ
แต่ หนึ่ง ปีให้ หลัง ทุกอย่าง กลับกลายเป็นอีก เรื่องหนึ่ง ผมขอกราบเรียนทุกท่านนะครับ สิ่งที่จากนี้เป็นต้นไปผม

การใส่หน้ากากอยู่ตลอดเวลา
ผมย้ำนะครับการใส่หน้ากากอยู่ตลอดเวลาไม่เว้นแม้กระทั่งอยู่บ้าน
ตัวเลขในสัปดาห์นี้อัตราการแพร่ระบาดเกิดขึ้นในบ้านในครอบครัวกับเพื่อนฝูง
ตอนนี้ถึงแม้อยู่บ้านเราไม่รู้หรอกใครจะนำเชื้อเข้ามาหรือเปล่า
รักษาระยะห่างหมั่นทำความสะอาดมือ
ผมย้ำอีกครั้งเป็นหน้าที่คนไทยทุกคนต้องช่วยกันแล้ว
อีกสิ่งหนึ่งที่ผมกำลังจะขอ

ก็ขอให้ทำตามที่รัฐบาลกำหนดเอาไว้
มาตรการต่างๆเหล่านั้นไม่ได้คิดเองเป็นมาตรการมาจากข้อมูลต่างๆแล้วมีกระบวนการในการทบทวนว่าอันนี้มีความจำเป็นอะไรไม่จำเป็น สำหรับทุกคนวัคซีนเป็นหนึ่งในเครื่องมือตัวหนึ่ง

ความเสี่ยงที่อาจจะขึ้นจากการฉีดวัคซีนเมื่อเทียบกับตัวเลขอัตราการเสียชีวิตหรือความเสี่ยงจากโควิด สิบเก้า นั้นแตกต่างกันอย่างมากมาย
ฉีดวัคซีนหนึ่งล้านคน มีโอกาสที่มีภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงอยู่ตัวเลขประมาณ สี่ คน
ผลข้างเคียงหรือผลไม่พึงประสงค์ต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นชั่วคราว
แต่ติดโควิด สิบเก้า ตัวเลขของโลกในวันนี้ หนึ่งร้อย คนเสียชีวิต สองจุดสอง คน
มันเป็นตัวเลขที่แตกต่างกันอย่างมากมายเหลือเกิน
ผมขอความกรุณานะวันนี้การฉีดวัคซีนไม่ใช่เพื่อตัวท่านเองอย่างเดียว
เพื่อคนที่ท่านรักเพราะท่านจะได้ไม่แพร่เชื้อให้คนเหล่านั้น
ถ้าเราฉีดกันได้ นี่แหละค่ะอย่างที่ท่านบอกไปนะคะว่าตัวเลขถ้าเป็นของในเมืองไทยเอง
อย่างที่บางท่านบอกว่าหนึ่งปีให้หลังทุกอย่างกลับกลายเป็นเรื่องหนึ่ง
คืออัตราการเสียชีวิตเมื่อ๑เดือนก่อนหน้านี้แค่ประมาณ๐๑
แต่ณวันนี้เนี่ยตัวเลขเนี่ยนะคะมันกลับกลายไปถึง ศูนย์จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ด้วย
ถ้าตัวเลขต่างยังคงเพิ่มขึ้นแบบนี้เนี่ยเขาบอกเลยว่า
มีโอกาสที่เข้าสู่จุดวิกฤตอย่างแน่นอนเลยนะคะ
ท่านก็ได้ขอความร่วมมือจากทุกคนให้ช่วยกัน
อย่างที่อยู่บ้านก็ยังแบบควรจะใส่หน้ากาก

เพราะบางทีมีผู้ใหญ่อยู่ในบ้านหรืออะไรแบบนี้นะคะ
เราจะได้บอกว่าไม่ได้นำเชื้อจากข้างนอกบ้าน
เข้าไปติดคนในบ้านมีการรักษาระยะห่างกันอยู่

อย่างในส่วนของผู้ประกอบการเองอย่างที่บอกไป
ท่านก็บอกว่าจริงช่วงนี้มีออกมาคือสิบสี่วัน
ก็จะถึงช่วงประมาณสักเกือบกลางเดือนนี้
ผู้ประกอบการร้านอาหารจริงในมาตรการต่าง
คือก่อนหน้านี้บางคนอาจจะรู้สึกว่า
ไม่ได้อยากเข้าไปใช้ในส่วนของแอปพลิเคชันต่าง
เพราะว่าจะมีเสียในเรื่องของค่าธรรมเนียมแรกเข้าเอ่ย
อย่างวันนี้เนี่ยรายแมนเองเขาก็ออกมาบอกแล้วว่า
ไม่คิดค่าแรกเข้าก็ได้อะไรอย่างนี้
แล้วก็จะไปเสียในเรื่องของแบบว่า
เรื่องของการเดินทางเสียในค่าส่ง
ก็ให้คนที่เป็นลูกค้าเนี่ยก็คือเสียในเรื่องของค่าส่งแทนอะไรแบบนี้

เพราะว่า เราก็ต้องพยายามเพื่อที่จะรอในส่วนของวัคซีน
เมื่อไหร่จะแบบว่ามีโอกาสได้ฉีดถึงประชาชนทุกคน

ที่ได้ฉีดวัคซีนกันไปแล้ว
เริ่มมีมาตรการในการที่จะแบบผ่อนปลน
แล้วก็มีการทดลองในการแบบอย่างอังกฤษเองมีการจัดคอนเสิร์ตเนอะ
เพื่อจะลองดูว่าจัดคอนเสิร์ตดูแล้วทุกคนไม่ได้เว้นระยะห่าง
ไม่ได้มีการบอกว่าใส่แมสอย่างนี้จะเป็นยังไง

แต่ก็ดีแต่ก็มีคนกล้าไปเนอะ

เขาได้รับการฉีดวัคซีนกันค่อนข้างมากแล้ว
อย่างในสหรัฐอเมริกาเองตอนนี้ก็มีหลายรัฐที่เขาผ่อนปลนเรื่องต่างพวกนี้แล้วด้วย

ดังนั้นก็คือเราก็อย่างที่บอกไป
รอคอยในเรื่องของวัคซีนนะคะ
แต่วันนี้สำหรับในชุมชนแออัด
อย่างเช่นคลัสเตอร์ที่แบบว่าคลองเตยเองก็เป็นชุมชนแออัดเขตคลองเตย
ซึ่งโดยปกติในชุมชนส่วนใหญ่ก็จะประกอบชุมชนเมือง

ชายหาดชุมชนนะคะปกติเนี่ยถ้าเป็นในส่วนของเขตคลองเตยจะมีอยู่สามสิบเก้าชุมชน
ซึ่งประชากรรวมในส่วนนั้นเนี่ยประมาณหนึ่งแสนคน
ทีนี้เนี่ยคือมันมีการกระจายเชื้อไปในทั้งหมดสิบสองชุมชนด้วยกันนะคะ
และที่ผ่านมาที่เราเห็นมีโอกาสได้เห็นว่ามีจำนวนแบบผู้ติดเชื้อมากเลยเนี่ย
มีอยู่ในห้าชุมชนก็จะมีชุมชนพัฒนาเจ็ดสิบไร่

ชุมชนแออัดพัฒนาใหม่ชุมชนริมคลองวัดสะพาน
ชุมชนวัดคลองเตยในแล้วก็ชุมชนร่วมใจสามัคคี
ซึ่งจริงในส่วนนี้จริงเขามีการลงพื้นที่ไปตรวจเชิงลุก
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนแล้วนะคะ

นอกจากเขตของตัว คลองเตยเองเนี่ย
เขาก็มีการจัดพื้นที่ตรวจเชิงลุกอยู่สองจุดด้วยกัน

ใช่นะคะแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งคือลานจอดรถตลาดคลองเตย
ทีนี้เขาตั้งใจเอาไว้ว่าจะมีการตรวจเชิงลุก
ให้ได้แบบวันละ หนึ่งพัน คนไปจนถึงวันที่ สิบเก้า พฤษภาเลย

เขามีการเริ่มฉีดในช่วงบ่ายของวันนี้ที่ผ่านมาค่ะ

จัดอยู่สองจุดบริการด้วยกันคือหนึ่งโรงเรียนวัดคลองเตยนะคะ

ก็จะมีการฉีดทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยเนี่ย
ตั้งใจไว้ว่าจะฉีดให้ได้วันละ สองพัน ถึง สามพัน คนนะคะ
ส่วนโรงพยาบาลสนามเมื่อวานที่เรามีการคุยกัน

คือตอนนี้เขาก็จะมีการใช้อาคารคลังเก็บสินค้าท่าเรือคลองเตยนะคะ
ก็สามารถที่จะรองรับผู้ป่วยได้อยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยเตียง
ตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการปรับปรุงสถานที่นะคะ
ก็คาดการณ์ว่าจะใช้ได้ภายในเดือนพฤษภาคมนี้

เมื่อกี้เนี่ยมีจุดหนึ่งคือชุมชนทางเขตคลองเตย

มีเขตหนึ่งคือเขตบ่อนไอ้
ตัวที่แบบเป็นชุมชนตรงบ่อนไก่อะค่ะ
อันนั้นจะอยู่ในเขตของลุมพินี
ก็เป็นเขตปฐุมวันแขวงลุมพินีแล้วก็มีแขวงปฐุมวันด้วย
ตรงนั้นก็เหมือนกันมีทั้งชุมชนแออาจเอ่ย

รวมกันหมดเลยในย่านนั้นตอนนี้เนี่ยก็มีอยู่สองชุมชน
เขาเรียกว่าเป็นคลัสเตอร์เขตปฐุมวันเลยล่ะ

แล้วก็อีกอันหนึ่งคือชุมชนพัฒนาบ่อนไก่
ตอนนี้ก็เรียกว่ามีผู้ติดเชื้อแล้วเนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรเลยนะคะ
โดยเฉพาะชุมชนแออัดกับเคหะชุมชนในแขวงปฐุมวันกับแขวงลุมพินี
ตอนนี้อยู่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบสองคน
แล้วก็คลัสเตอร์มีหลายจุดจริงในเขตของกรุงเทพเอง
จะบอกว่ากรุงเทพเองเนี่ยนะคะมีชุมชนแออัดอยู่เจ็ดร้อยกว่าชุมชนนะ

เริ่มมาจากมีชาวเมียนมา ติดก่อน แล้วก็กลายเป็นว่าเพื่อนร่วมงานเริ่มติด ก็มี
นี่ เป็นพยาบาลเล่าให้ฟังว่า เอ่อคุณแม่เขาเป็นไม่ใช่แม่พยาบาลนะของคนไข้อะค่ะ ร้อยกว่าคน
เป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหนแต่มาโรงพยาบาลเพราะว่าเป็นโควิด
เอ๊ะเป็ดติดได้ยังไงก็ปรากฏว่าไม่รู้ลูกคนใดคนหนึ่งอะมาเยี่ยมมาดูก็ติด
เพราะว่าเอาเข้าบ้านเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าเข้าบ้านถ้าใส่หน้ากากอยู่บ้านได้ก็ใส่เถอะ
แล้วก็ช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งไปเยี่ยม ถูก อยู่บ้านก่อน ใช่ตอนนี้ต้อง เรียบร้อย
หยุดการเคลื่อนที่นะครับ นะฮะใส่ในบ้านก็ใส่หน้ากากในรถก็ต้องใส่หน้ากากด้วย หยุดค่ะต้องหยุด

ร่วมมือร่วมใจเนอะมันจะได้สิ้นสุดเร็วเริ่มใหม่เร็ว
ตัวแผนเรื่องของการแบบว่าเราเที่ยวด้วยกันโครงการอันนี้จริงตอนแรกเลยเนี่ย
ประมาณกลางเดือนนี้จะมีการลงทะเบียนแล้วค่ะก็คือจะให้เริ่ม
แล้วทีนี้มันมีการเลื่อนออกไปตอนวันนี้
ยังไม่รู้ว่าจะแบบว่าไปเริ่มอีกทีเมื่อไหร่
เพราะว่ามาตรการต่างตอนนี้เขาไม่ได้อยากให้คนออกไปเที่ยว

ดังนั้นเนี่ยมาตรการก็คือควรจะอยู่บ้าน

นั้นเนี่ยกระจายตัวออกไปเยอะมากตอนนี้
เที่ยวเมืองไทยไม่ไปไม่ร้อนนะครับ

เที่ยวทิพย์ตอนนี้ทุกคนเที่ยวทิพย์กันในอินสตาแกรม
โดยอินสตาแกรมก็เอารูปมาโพสต์นะครับ

เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะลงเที่ยวทริปกระบี่เหมือนกันเนี่ย

อะมาถึงเรื่องราวอีกห้าจังหวัดนะครับ

ขอความร่วมมืองดออกจากบ้านนะฮะ
รวมทั้งหมดแล้วเนี่ยยี่สิบแปดจังหวัดด้วยกันนะครับ

ศูนย์บริการนะฮะศูนย์บริหารสถานการณ์นะครับการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อ
ไวรัสโควิดนะครับผม สิบเก้า เนี่ยกระทรวงมหาดไทยได้ปรับปรุงสรุปช่วงเวลาขอความร่วมมือประชาชน
นะครับงดออกจากเคหสถานโดยเพิ่มเติมอีก ห้า จังหวัดนะครับรวมทั้งหมดเป็น ยี่สิบแปด จังหวัด
กันนะครับแล้วก็นครนายกเนี่ยห้าทุ่มถึงตีสี่นคร

แล้วก็ปฐุมธานีนะครับสามทุ่มถึงตีสี่เหมือนกันนะครับ
เพชรบุรีนะครับห้าทุ่มถึงตีสี่นะครับ
แล้วก็ราชบุรีห้าทุ่มถึงตีสี่นะครับ
สมุทรปราการสามทุ่มถึงสี่นาฬิกาก็คือตีสี่นั่นเอง
สมุทรสาครห้าทุ่มถึงตีสี่สุพรรณบุรีห้าทุ่มถึงตีสี่นะครับ
แล้วก็ชัยภูมิห้าทุ่มถึงตีสี่นะครับนครราชศรีมาห้าทุ่มถึงตีสี่
บุรีรำนี่ตลอดทั้งวันเลยนะฮะนะครับให้อยู่บ้านตลอดเลยนะฮะนะครับ

แล้วก็ที่บึงการครับห้าทุ่มถึงตีสี่เช่นเดียวกันครับ
ยะโสธรเนี่ยห้าทุ่มถึงตีสี่ที่หนองคายครับห้าทุ่มถึงตีสี่นะครับ
อุบลราชธานีห้าทุ่มถึงตีสี่นะครับแล้วก็กระบี่สี่ทุ่มนะครับ
ถึงตีสี่นะครับที่จังหวัดตรังนะครับสี่ทุ่มถึงตีสามนะครับ
ปัตตานีครับสี่ทุ่มถึงตีสี่นะครับพัทธลุงเที่ยงคืนถึงตีสามนะครับ
แล้วก็ที่ภูเก็ตฮะเที่ยงคืนถึงตีสี่ที่ยาลาเนี่ยสี่ทุ่มถึงตีสี่
ระนองนะครับสี่ทุ่มถึงตีสี่แล้วก็สงขลานะครับสี่ทุ่มถึงตีสี่
สุดท้ายสุราธานีครับสี่ทุ่มถึงตีสี่เช่นเดียวกัน
ขณะเดียวกันฮะน้องอีพุทธิดานะครับลูกอาต้อยเศรษฐาเนี่ยก็ได้เผยภาพ
ข้อความหลังอาต้อยเศรษฐาเนี่ยได้กลับมาอยู่ที่บ้านเป็นที่เรียบร้อย
โดยระบุว่าพ่อกลับบ้านแล้วนะครับเป็น คนของประชาชนกลับมาก็ต้องโบกมืออืม
ทักทายนะครับนะฮะคณะหน้าปากซอยนิดหนึ่งนี่นะครับนี่ฮะอาต้อยกลับบ้านแล้ว
คุณพ่อไม่มีอาการอะไรแล้วนะคะไม่มีไข้ไม่มีไอแต่ปอดยังคงมีร่องรอย
ที่ต้องใช้ระยะเวลาในการรักษานั่นเองแต่คุณพ่อยังมีเชื้ออยู่
แต่สามารถกลับมากักตัวแล้วก็ดูแลต่อที่บ้านได้ค่ะคนอื่นๆต้องตอนนี้ต้องเว้นระยะห่วงระยะห่างนะครับ
แล้วก็ใส่หน้ากากแล้วก็ถุงมือแต่ที่เห็นอีฟใส่ชุดป้องกันเยอะแยะขนาดนี้เนี่ย
เพราะอีฟต้องพาพ่อเนี่ยขึ้นห้องแล้วก็ไปช่วยจัดข้าวจัดของ
สิ่งสำคัญคือสภาพจิตใจของคุณพ่อนั่นเอง คุณพ่ออยากกลับบ้านแล้วก็ร้องหาหลานทุกวันนะครับ
เลยให้กลับบ้านสภาวะจิตใจมีความสำคัญในการสร้างภูมิด้วยนะคะ ถ้าเครียดภูมิก็จะตกนั่นเองครับ
อันนี้ในส่วนของอาต้อย เนาะ ที่ได้กลับบ้านดีใจเนาะ นะครับผมยินดีกับน้องอีฟด้วยแล้วก็ดีใจนะ นะครับ แข็งแรงอะ ใช่
ห่วงสองคน ค่ะ ตัวของแม่เอ๋เองอะนะคะภรรยาของนครวันนี้น้องไอซ์ก็ออกมาบอกว่า
คุณแม่เอ๋ก็คือกลับบ้านแล้วเหมือนกันวันนี้แล้วก็กลับไปกักตัวต่ออีกสิบสี่วันที่บ้าน
ครับผมนะฮะนะฮะ ทีนี้ ซึ่งถ้ากลับมากักตัวแสดงว่าเวลาตรวจก็ยังมีเชื้ออยู่ใช่ไหมคะ
แม่เขาก็คือป้องกัน ป้องกัน คือหายแหละแต่ว่าต้องกลับรอดูความ
ทีนี้กลับมาอีกก็คือต้องกลับหมดอย่างน้องแจ๊สเอง
ต่อเนื่องอีกนิดนึง ดูอาการอีกสิบสี่วัน
ถ้าแบบว่าเคลียร์ปุ๊บเสร็จก็น่าจะออกไปทำงงทำงานกันได้

ตอนนี้มีคนตกงานเยอะแหละเนาะ
ทีนี้วันนี้ที่หลังไทยรัฐเราเนี่ยบังเอิญขับไปผ่านดูอาหาร
แล้วก็เห็นน้องคนนึงก็ตกงาน
แต่ปรากฏว่าเขาก็ไปเอาทุเรียนมาขาย
เราก็ตกใจว่าทำไมทุเรียนเขาลูกเล็กเนอะ
เขาก็ไม่มีทุนไงก็อยากขายแต่ว่าไปเอาลูกน้อย

ทุเรียนจริงลูกเล็กแบบ เนี่ยใหญ่กว่าเจ้าอ้วน
ดีนี่ คือลูกจิ๋วเลยอะ ดีนี่ดีนี่
เขาก็เออนั่นแหละสู้ชีวิตขายไป

เพราะว่าอยากให้คนที่ตกงานหรือว่าตอนนี้เนี่ยมีเงินน้อย

เพราะว่าทุกคนคิดว่าคนไทยเราทุกคนชอบทานทุเรียน
ก็นี่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะที่นครราชศรีมานะคะ
ก็บอกว่าที่ริมถนนสายพิมายหินดาดนะคะ
หน้าวิทยาลัยเทคนิคพิมายจังหวัดนครราชสีมาเนาะ
ก็มีประชาชนมายืนรอซื้อทุเรียนหมอนทองราคาถูกนะคะ
กันเป็นจำนวนมากอ้าวทำไมถูกก็บอกตอนนี้เนาะ
ว่าอย่างนั้นเข้าไปดูเอาถูกจริงคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าอย่างนี้ค่ะเขาบอกว่า
เออเนี่ยดูเอาสิ เนี่ยเริ่มที่สอง บาท ใช่ นี่ฮะนี่สอง บาท
เป็นง่าวทุเรียนนะ ถูกค่ะเริ่มต้นสอง
ไม่ง่าวนะเธอ หมายถึงหมายถึงขอบขอบทุเรียนนะ
ใช่เริ่มต้นที่สองบาทห้าบาทนะคะ
แล้วก็มีด้วยว่าคนชรากินฟรี

ล่าสุดนะคะนางสาวสิรินิพานะคะพวงพิมาย
อายุสิบเก้าปีค่ะเป็นแม่ค้าขายทุเรียนนี่แหละค่ะ
เปิดเผยว่าตนกับสามีเนี่ยนะคะ
ก็ได้ทุเรียนหมอนทองมาจากจังหวัดจันทบุรีนะคะ

เกิดวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า ขึ้นมาเนี่ย
ก็ปรึกษาว่าเอ๊ะจะทำยังไงเนอะ

เขาที่สามารถที่จะซื้อทุเรียนทานได้

ไล่ไปเรื่อยจนกระทั่งเอ่อ
คือใครอยากซื้อเยอะมีเนี่ยอย่าง

กิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทเนาะ

ถูกกว่าท้องตลาดทั่วไทย
ว่าอย่างนี้นะคะค่ะและที่สำคัญเนี่ยนะคะ
เด็กคนท้องคนชราสามารถกินฟรีได้
ไม่คิดเงินโอ้ยสุดยอด
น่ารักจริงเนี่ยน้ำตาลเนี่ย
เรามีตังค์อยู่ประมาณแบบสองร้อยเนี่ยกินแบบ สองร้อยเยอะแล้วนะได้กิน กินได้แล้วนะ กินได้กินได้แล้ว ต้องหาลูกเล็กเพราะจริงๆปกติลูกนึงบางทีเนี่ยมันเกินโลกว่า แต่อย่างเงี้ยอย่างที่มีหลายๆคนที่แบบว่าเออช่วยกันก็คือใช้วิธีการโอเคเราตัดพูออกมาเลยแล้วก็ถ้ามีเงินน้อย โลนิด
ปริมาณที่เราทำได้เราก็ทานแบบที่
ภูที่มีอยู่แล้ว ก่อนหน้านี้เรามีโอกาสได้อ่านไปเนี่ยคืออยู่ที่ต่ำที่สุดที่เคยเห็นคือห้าบาท วันนี้ทำลายสถิติไปอยู่สอง บาท แล้ว โอ้ โห อ่าใช่ สอง บาทเอ้ห้าบาทของรถเมย์ใหญ่ไหม โอ้ยนี่สองบาท โอเคนะเนี่ย สุด ยอด ก็ประมาณขยับตรงนั้น ขึ้นมานิด นึง เออแต่ขอเอาให้หายอยากอะสอง บาทก็ ยังดี่อะ อืม ใช่ นะฮะเนื้อเยอะเม็ด ลีบ ใช เออ เลิศอยู่นะเนาะแล้วระหว่างแม่ไปซื้อเนี่ยแม่ชอบแบบเลือกเป็นลูกแล้วให้เขาแกะหรือว่าซื้อที่เป็นแพ็คแล้วแม่ชอบแบบไหน เธอ เอ่อชอบเป็นลูก ชอบเป็นลูก มากกว่า เพราะว่าไม่รู้ดี เออ อืมทำไมอะแม่
เป็นลูกเป็นบางทีมันเสี่ยงนะแม่บางทีออกไปแล้วเหลือแค่สองภูอะ เคยแล้ว เคยเจอเหมือนกัน มีมีมีมีพี่ ผัด แกะ ไม่มีอะเคยเหรอ จริง เหรอ มีแม่ เออมัน
ออกมานะ ดูมัน ภูใหญ่ นิดเดียว อืม แต่บางทีเราเห็นที่เขาแพ็คแล้วก็ไม่ต้องลุ้นไง เออ โธ่แต่จริงๆขายแบบนี้นะก็ขอบคุณมากถือว่ามีน้ำใจนะ เคยเคยเจออะไม่ใช่ทุเรียนนะคะเป็นมะม่วงอะที่ขายเป็นจาน อืม
ใส่จานอะจานละ ห้าบาทอะไรอย่างเงี้ย แต่คือแต่ละลูกก็เสียแล้ว ก็ไปไปไป สลัด กิน ได้เฉพาะบางส่วน คือคน ที่ซื้อเอาไปก็กินไม่ได้ทั้งลูก อืม อืม อ่าฮะอ๋อเป็นเขา เรียกว่าผลไม้ตัดแต่ง เขา เขา อ๋อผลไม้ตกแต่ง
ราคาดีมากเพราะฉะนั้นแล้วนะ แล้วก็ต่อไปก็กินคู่กับมังคุดใช่ไหมคะ มังคุด ใช่มังคุดยังไม่ค่อยมาเลยปีนี้ปกติเราต้องทานแล้ว มังคุดออกช้าปีนี้เขาบอกแล้ว นะฮะนะครับผมร้อนกับเย็นดับกัน ก็ถือว่าผลไม้ไทยก็คืออร่อยอยู่แล้วไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนั้นดังนั้น ใครกินได้ก็กินนะเรากินไม่ได้อะทุเรียน แต่แม่ไม่ต้องสองบาท
ไม่ต้องเสียดอกเพราะเขาบอกว่าคนชรากินฟรี ขอบใจจ้ะ ฉันกินไม่ได้อะเสียดายไปทานได้ทานไปค่ะ นะฮะไม่เป็นไร
นะพี่ผัดเนาะนะฮะ โอเคเอาเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งคุณผู้ชมค่ะช่วงหน้ามีการรวบอดีตทีมชาติ
อันนี้ชิงทองไปเจ็ดบาท อืม นะฮะไม่เล่นกีฬาแล้วเป็นขโมยแล้วฮะช่วงหน้าครับ เจ็ดบาทเลยเหรอ ท็อปคันทรีหัวม้าหอม กลับมาอยู่ต่อข่าวใส่ไข่นะครับ
มาที่เรื่องราวของอดีตนักกีฬาทีมชาตินะครับ ไปชิงทองนะครับผมทองคำเจ็ดบาทนะฮะสารภาพติดพนันแล้วก็ติดยาเสพติดนะครับใจจริงเนี่ยไม่ได้ตั้งใจนะครับ วันนี้ครับพลตำรวจนะครับผมธีรวัฒน์นะฮะตรีทวัฒน์นะครับขออภัยวงสง่าผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิ
ษณุโลกครับแถลงผลจับกลุ่มนายสิทธิพงศ์หรือว่าเต้ยอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับอดีตนักกีฬายูยิสูสายดำนะครับเหรียญทองระดับทีมชาตินะครับผู้ต้องหาเนี่ยชิงทองคำหนักเจ็ดบาทนะ
นะครับเสื้อผ้าที่ใส่ก่อเหตุ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับที่ใช้ตัดผมเพื่อหลบหนีนะฮะแล้วก็หมอนข้างที่ใช้ซุกซ่อนทองนั่นเองครับโดยนายสิทธิพงษ์เนี่ยนะฮะผู้ต้องหาให้การว่าเคยไป
ดูลาดลาวเนี่ยที่ร้านทองเนี่ยชั้นสองของห้างเทสโก้โลตัสสาขาท่าทองก่อนนะครับนะแต่เนื่องจากเป็นเส้นทางในเมืองหลบหนีลำบาก
ฮะจึงเปลี่ยนไปดูลาดเหลาที่ห้าง
ทองหวังโต๊ะกลางเยาวราชสาขาโคกช้างแทน ก่อนที่จะตัดสินใจชิงทองหนัก เจ็ด บาทนะฮะดังกล่าวนะครับ ซึ่งหลังจากลงมือก่อเหตุตัวเองก็ได้หลบหนีไปทางเส้นทางสี่แยกอินโดจีนนะครับเข้าเส้นทางตำบลบึงพระวัดหล่มนะครับไปเปลี่ยนเครื่องแต่งกายครับแล้วก็
จากนั้นเนี่ยก็ไปซื้อแบตเตอเลี่ยนมาครับเพื่อมาโกนผมให้เกลียนแล้วก็ไปเช่าห้องพักรายวันอยู่ ก่อนจะโดนตำรวจ
เนี่ยรวบตัวไว้ได้ครับโดยเงินบางส่วนที่ได้จากการขายทองเนี่ยได้นำไปใช้หนี้บ้างแล้วครับสำหรับ
เรื่องที่จะซื้อทองไปแต่งสาว เป็นเรื่องที่ตัวเองเนี่ยกุขึ้นมาเพื่อให้พนักงานขายเนี่ยตายใจนะครับ ส่วนสาเหตุที่
ก่อเหตุเพราะว่าติดหนี้พนันออนไลน์แล้วก็ติดยาเสพติดนั่นเองนะครับด้านพลตำรวจตรีท
นะครับผมนะฮะเปิดเผยว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ยได้ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่นะครับเพื่อเก็บรอยนิ้วมือแฝงนะครับจากนั้นก็ไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดฮะแต่ก็ค่อน

เวลาพอสมควรเนื่องจากเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีเนี่ยสามารถไปได้หลายเส้นทางเบื้องต้นทางพนักงานสอบสวน
จะดำเนินคดีนะครับในฐานความผิดนะครับลักทรัพย์โดยฉกฉวยเอาซึ่งหน้าโดยใช้ยานพ
นะเพื่อสะดวกแก่การกระทำความผิด หรือการพาทรัพย์ไปเพื่อให้พ้นจากการจับกุมหรือว่ารับของโจรนั่นเองฮะ
ตำรวจก็สามารถจับเรียบร้อยแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีพล

ไม่ได้ปิดแผ่นป้ายทะเบียนแต่สามารถจับภาพสีของรถจักรยานยนต์ไว้ได้
ครับนะฮะ อีกเรื่องหนึ่งที่วันนี้เรามีโอกาสได้เห็นเรียกว่าเป็นช็อกโลกเลยทีเดียว
เรื่องของบิลเกดประกาศเตรียมหย่าภรรยาปิดฉากรัก

สองสามีภรรยาก็มีการทวิตนะคะ

หลังใช้ชีวิตคู่ร่วมกันยี่สิบเจ็ดปี
โดยระบุบอกว่าเราไม่เชื่อว่าเราจะสามารถเติบโตด้วยกัน
ในฐานะสามีภรรยาต่อไป
และหลังจากผ่านการคิดไตรตรอง
และลองพยายามหลายครั้งเพื่อรักษาความสัมพันธ์
เราทั้งคู่ก็ตัดสินใจว่า
จะยุติชีวิตสมรสเพียงเท่านี้

มีมูลค่าเนี่ยนะคะกว่า สองหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์

ไม่รู้จะแบ่งยังไงกันเลยนะคะ
สหรัฐเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี่แหละค่ะ
โดยในสำนวนเนี่ยที่เขาฟ้อง

ไม่อาจแก้ไขเยียวยาได้

สามีมหาเศรษฐีที่รวยที่สุดอันดับสี่ของโลกนั้น
มีทรัพย์สินถึง หนึ่งจุดสาม แสนล้านดอลลาร์
หรือประมาณสี่ล้านล้านบาทนะคะ
ประมาณสี่ล้านล้านบาทโอ้โห

เขาบอกว่ามีปัญหามาอยู่ตลอดเลย
ในเรื่องของการให้เวลาระหว่างงานกับครอบครัว

ส่วนสำนวนคำฟ้องขอหย่าต่อสาร
ได้มีการทำสัญญาก่อนสมรส
ในเรื่องของการช่วยแบ่งทรัพย์สินของทั้งคู่ไว้ก่อนแล้วนะคะ
ซึ่งมีมากมายรวมทั้งอสังหาริมทรัพย

เครื่องบินเจ็ตส่วนตัวหนึ่งลำ
สะสมด้านศิลปะล้ำค่าก็มี
แล้วก็รถยนต์หรูอีกหลาย

พบรักกันครั้งแรกตั้งแต่ปี๑๙

ซึ่งฝ่ายหญิงเข้ามาทำงานที่บริษัทไมโครซอฟต์นะคะ

จากนั้นตัดสินใจแต่งงานกันต่อที่ฮาไวน์ค่ะ

ก้าวลงจากตำแหน่งกรรมการบริษัท
แล้วก็หันมาทำงานด้านการกุศล

โอ้ปัญหาคนรวย จ้ะ จะแบ่งกันยังไงล่ะเนี่ย
ก็ยังคงแบบว่ายังช่วยเหลือเหมือนเดิม

ครัวไม่ได้แบ่งเวลา ทำงานเยอะ ทำงานเยอะ
คนที่เก่งระดับนี้เนอะ
รวยที่สุดติดอันดับโลกขนาดนี้

ใช้เวลาในการหย่าที่ศาลอาจจะเร็วกว่าการแบ่งสมบัติ

พี่น่ามีปัญหากับบินเงินสดนะนะ

ไหม

คนรวยก็มีปัญหากันเนอะ

บอกว่า นักข่าวรายงานอย่างนี้ค่ะที่อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมา

ชาวบ้านเนี่ยนะคะก็พากันออกมา
เขาบอกว่าออกมาขายลูกตาลนะเป็นอาชีพเสริมนะคุณนะ
เพราะว่าช่วงหน้าแรงเนี่ยเพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัว
คือลูกตาลที่ว่าเนี่ยมันจะออกฤดูการเดียวว่าอย่างนี้นะ

ส่วนทางนางอำนวยกิ่งทองนะคะ
ตัวเองเนี่ยนะคะก็ทำอาชีพผ่าลูกตาลขายมา
เป็นเวลาสามสิบปีแล้วนะ
โดยขายลอนลอนลูกตาลเนี่ยในช่วงหน้าแรงหลังฤดูเก็บเกี่ยวนะคะ
ส่วนอาชีพหลักจริงๆเลยเนี่ยก็คือทำไร่ทำนาแล้วก็ก่อสร้างสามอย่างนี้นะคะ
แล้วก็ช่วงเช้าเนี่ยก็จะพากันออกไปกับสามีนะคะ
ไปเก็บลูกตาลที่เหมาต้นจากชาวบ้านนะคะ
จากนั้นเนี่ยก็จะผ่าออกผ่าเอาเอาลอนมันออกมานะแล้วก็ช่วยกันผ่า
ผ่าเสร็จเนี่ยนะคะก็เอาไปขายนะ หนึ่งลูกเนี่ยก็จะได้ลอนตาลถอดออกมาเนี่ยก็ประมาณสักสองถึงสามลอนนะคะอืม
แล้วก็เมื่อได้ลอนตาลออกมาแล้วเนี่ยนะคะก็นำไปล้างด้วยน้ำสะอาด
แล้วก็บรรจุถุงขายราคาถุงละสามสิบห้าบาท จ้ะ โอ้โหราคาดี
สร้างรายได้ได้ประมาณนะคะ วันละ หนึ่งพันสองร้อย บาท
โดยสามีเนี่ยจะทำหน้าที่อันนี้แบ่งหน้าที่กันดีนะคะ
สามีปีนต้นตาลวันละห้าต้นรายได้เฉลี่ยตกเป็นปีเนี่ยปีละห้าหมื่นบาท
อันนี้อาชีพเสริมเนาะ เออ ฮะ
เนื่องจากว่าต้นตาลเนี่ยนะคะจะให้ผลผลิตลูกตาลออกมาปีละแค่หนึ่งครั้งเท่านั้น อืม
ก็คือช่วงเดือนมกราถึงพฤษภานะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะได้เก็บโกยกันช่วงนี้เนาะ
ส่วนเปลือกเปลือกบนของลูกตาลเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะนำไปประกอบอาหารได้
แล้วก็หัวตาลที่ผ่านการต้มเนี่ยนะคะก็ขายได้กิโลกรัมละห้าสิบบาท
จริงลูกตาลมีประโยชน์เยอะมากอย่างนี้ที่เรากินนี่
เห็นต้นตานแบบนี้นึกถึงที่ทางแบบเพชรบุรี
เวลาเราไปเที่ยวแบบว่าประจวบไปหัวหิน
ขากลับมาทุกคนก็จะได้มีโอกาสแวะซื้อ
แต่ส่วนใหญ่ก็คือจะแค่ช่วงต้นปีฤดูการเดียว

ทานลูกสดใช่ไหมคะ เราเฉาะอย่างเงี้ยเหมือนแฉกสิแล้วก็ดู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

เพิ่มเติมอีกหนึ่งนัดนะครับในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนั่นเอง
ส่วนช่วงสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้เนี่ยหลายคนบอกว่าเอ๊ะก็มันน่าจะเตะในช่วงสุดสัปดาห์ได้
ทั้งคู่เนี่ยก็มีเกมพรีเมอร์ลีกตามโปรแกรมเดิมของตัวเองอยู่
ซึ่งหากยังหาตกใจอะไรพี่ผัดครับซึ่งหากยังหาวันแข่งไม่ได้นะครับ
ก็อาจจะต้องให้คู่นี้เนี่ยแยกออกไปเตะในวันที่ ยี่สิบเก้า หรือ สามสิบ พฤษภาคม
แต่ก็กระทบกับแผนการเตรียมความพร้อมนะครับของทีมชาติอังกฤษ
ลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบ อีกนะครับก็ยังเตะไม่ได้อีกครับคุณผู้ชมครับ
ดังนั้นทางออกเพียงทางเดียวที่เหลืออยู่คือลิเวอร์พูลและเวสบอมวิชนะครับ
ต้องยอมขยับเกมนะฮะที่พบกันในวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่จะถึงนี้เนี่ย
ขึ้นไปเป็นช่วงกลางสัปดาห์ก็คือหลังเตะเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมฮะ
เพื่อให้ทั้งคู่เนี่ยว่างตรงกันในวันที่ สิบห้า หรือ สิบหก พฤษภาคม
สำหรับการฟาดแข้งในศึกแดงเดือดที่ถูกเลื่อนนี้เองครับ
โอ้โห อยากรู้เลยว่าปกติปกติ เขาทะเลาะอะไรกัน
แต่ละทีมก็จะต้องมีการแข่งขันในลีกต่าง

เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทีมพรีเมอร์ลีกมีทั้งหมด ยี่สิบ ทีมใช่ไหมทั้งไปและกลับเหย้าเยือนเนี่ย
ตัวเองจะต้องแข่งทั้งหมดสี่สิบแมทด้วยกัน

มันก็จะมีโปรแกรมอื่นที่แบบเขาไปเล่นในระดับโลกอย่างนี้
นะครับไม่ว่าจะเป็นอิตาลีบาสเปนเยอรมันฝรั่งเศส

เขาก็จะมีการวางแผนไว้ว่าให้เตะวันนี้วันนี้วันนี้
เตะวันเสาร์อาทิตย์นะฮะที่จะถึงนี้เนี่ยทั้งคู่ต่างมีแมทที่จะต้องเตะ
ก็ขยับกันให้มันเตะกลางสัปดาห์
ให้ขยับแมทปกติของตัวเองให้ไปเตะกลางสัปดาห์
แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ที่ว่างเนี่ย หาวัน ลง เอาอันนี้มา ลง

มันก็จะไปต่อไม่ได้เพราะว่าอันนี้ยังไม่มีการตัดสินออกมา

เพราะเหลืออีกสี่แมทเท่านั้นนะสำหรับพรีเมียร์ลีก

พอเลื่อนมาเตะกลางสัปดาห์มันก็คือบางทีมันต้องเตรียมทีม
การจัดคนลงจัดนักฟุตบอลความฟิตของร่างกายอะไรอย่างนี้
แล้วมันจะไปขยับอย่างอื่นด้วยใช่ไหม

บางทีมันไปซ้ำแบบว่ากลางอาทิตย์ก็ต้องมานั่งเตะ
ปลายอาทิตย์ก็เตะ นักฟุตบอลไม่ได้อีกบางทีมันได้เปรียบเสียเปรียบ
เผื่อบางคนเขาเตะอาทิตย์นี้เขาอาจต้องเตะทั้งสองแมท
ต้องไปเตะยูฟ่าไปเตะแชมป์เป็นลีกหลายอย่าง

เลยตกลงกันยังไม่ได้เดี๋ยวต้องรอดูต่อไปว่า
เตะใช่ไหม ถ้าเกิดไม่เตะคือแมนซิตี้ก็ไป ต้องเตะ

ใช่เพราะฉะนั้นแล้วสิบห้าหรือสิบหกรู้เรื่องแน่นอนว่าจะเตะกันวันไหน
สำหรับวันแดงเดือดที่เกิดขึ้นนี้ครับ

ไม่เพราะว่าตอนนี้ทางพรีเมียร์ลีกเนี่ยออกกฎแล้ว
ออกกฎแล้วว่าถ้าสมมุติว่าแฟนบอลออกมาทำพฤติกรรมแบบนี้อีก

ปรับแพ้เลยแล้วก็อาจจะเสียตังค่าปรับให้กับอ่า

เขาเรียกว่าพรีเมียร์ลีกด้วยต้องเสียตังค์ด้วย ดังนั้น

นะครับเพราะฉะนั้น เยอะเพราะบางทีค่าค่าถ่ายทอดสด ค่าลิขสิทธิ์เขาแพงมาก

ระดับหมื่นล้านนะฮะนะครับ
เมื่อกี้เห็นแอบเห็นม้าที่อยู่ในภาพอะค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมรู้แบบส่งทวิตเตอร์มาบอกหน่อยนะคะ
ทำไมเขาต้องมีการใส่กาดที่ปิดตาด้วย
เพราะว่ากันกันเขาคว้างอุปกรณ์นู่นนี่
ตัวน้องม้าเองก็ต้องแบบว่าปิดอย่างนี้ไว้เหมือน
ก็คือตำรวจมาใช่ไหมฮะเขาใส่

หรือว่าเขาไปคุมฝูงชน

มีขวดโยนมามีอะไรโยนมา
ม้าอาจจะได้รับอันตราย แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าม้ามันเห็นแค่นี้ด้วย ถูกต้อง เพราะว่าคนมันเดินเบียด
ไปเบียดมากันหมด ไม่ได้มันตื่นม้ามันต้องให้เห็นแค่นี้ ถ้าถ้าม้าไม่ตื่นเขาจะไปได้เหรอแม่มันก็ต้องตื่นสิ ไม่เอาสิคะ เอาจริงก็บอกม้ามันเห็นแค่เนี้ย อ๋อ

กันไว้ก่อน อืม โอเค อ้าวเมื่อวานเรามีการพูดเรื่องของคุณติ๊กนะคะคุณกุ้งพลอยนี่แหละเรื่องของลูก สงครามชิงลูกเลยค่ะอันนี้ ถูกต้องนะครับ จ้ะ
ระหว่างคุณสอนรามกับคุณกุ้งพลอยหรือคุณ

ผมเขาชื่อกุ้งพลอย เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวช่วงหน้ามาเล่าให้ฟังค่ะ ไลฟ์สดต้องสองชั่วโมง
ครู่เดียวครับ เคที่ดอ สปีดไวท์ ซี ซี ครีม อัพผิว
ยังไงฮะน้องรถเมย์ครับวันนี้
ไม่วันนี้เราต้องอัปเดตอาการกับคุณพี่มดดำของเราสักนิดนึง

แล้ว
แล้วคืนนี้จะนอนหรือเปล่านี่มันจะทุ่มนึงแล้วนะ

เป็นไงบ้างมด

เลยค่ะ เมื่อวานหลังจากที่ไปตรวจเชื้อมาอีกรอบนึงเป็นยังไงบ้างพี่มดคะ
ก็หลังจากที่ไปตรวจเชื้อมาตอนนี้ก็ไม่พบเชื้อแล้ว
ดีใจมาก ลุ้นยิ่งผัวอีกอะ
ใช่ วันแรกไม่ต้องขอบอกเลยคือวันแรกคนขับรถติดอีกวันหนึ่ง

เลยไปตรวจอีกเมื่อวานนี้

โอเค นะฮะ แม่เพราะ อ่าโอเคดีแล้ว
ฉะนั้นก็ตอนนี้ก็ตรวจสองรอบเป็นลบหมดเลยนะมด
ค่ะ นี่ดีใจด้วยนะ สบาย

นอนนอนทั้งวันได้ออกกำลังกายกับนอน
คุณแม่เวลาไปตรวจที่โรงพยาบาลอะ
ใส่หมวกคลุมไปสิ อ๋อปกติพี่ก้องต้องทำผมพี่ก้องไม่ได้ช่วงนี้กักตัว กักตัวนี้ก็ต้องแบบเมื่อวานต้องไปตรวจด้วยค่ะต้องไป
ทุกวันไหมคะ พี่หนุ่มยังอัปเดตไหม
หนุ่มโทรค่ะเพราะหนุ่มกลัวติดค่ะหนุ่มโทรทั้งวันค่ะ อ๋อไม่ได้

เมย์คิดดูสิว่ามันวิ่งได้เจ็ดแปด
กิโลสมมติเราหยุดสัมภาษณ์เราก็ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่เนาะ อ่าใช่
หัวใจกำลังแบบพีคอยู่ในจุดพีคแล้ว
อ่าฮะ พยายามวิ่งให้ได้สิบกิโล อืม

ใช่ถ้าสมมติผลออกทัน
ผลออกทันวันจันทร์ก็อยากจะไปกับข่าวใส่ไข่

เขาบอกว่าผลจะออกสักสองทุ่มครึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ดงว่าถ้าเกิดรอบหน้าอาทิตย์หน้าวันจันทร์
ถ้าคุณแม่ไม่ติดอะไรก็คือวันอังคารเราจะเจอกัน
คุณผู้ชม อ่า ก็คือครบสิบสี่วัน อีกหนึ่งวีค
อีกหนึ่งวิเป็นกำลังใจโทรไปบอกพี่หนุ่มก่อนนะจะมาแม่
เออพี่หนุ่มให้มาเปล่าอะ พี่หนุ่มให้มาเปล่าอะ ว่าว่าไงนะ
รอคุณพี่อัปเดตอาการกันเรื่อยนะจ๊ะ

สวัสดี ค่ะอะ โอเคจ้า เรียบร้อยสองรอบเป็นลบนะครับ
ถูกต้อง ใช่ นะฮะเพราะฉะนั้นรออีกหนึ่งวีคแล้วกัน นะครับ
วีคหน้าถ้าสมมุติว่าลบอีกก็สามารถลุยตะลุยต่อได้แล้ว
ก็จะครบแบบเกือบสิบสี่วันแล้วนะคะอย่างที่เราบอกไปเมื่อเบรกที่แล้ว
เรื่องของคุณหนุ่มสอนรามนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง
หลังจากที่คุณติ๊กอดีตภรรยาของคุณหนุ่มสอนรามก็ออกมาโพสต์คลิปลูกสาว
พร้อมกับฟาดถึงพัฒนาการลูกเนี่ยบอกว่าช้าจังเลย
ต่อมาก็มีการออกมาไลฟ์แฉอดีตสามีทั้งน้ำตาร้องไห้ด้วยอย่างที่บอกไป
ล่าสุดทางคุณหนุ่มสอนรามเองเขาก็เปิดเผยเรื่องนี้
บอกว่าเรื่องพัฒนาการของวิจิเนี่ย

ว่าทำไมถึงยังไม่พูดไม่เป็นคำ
ก็เลยไปพบกับคุณหมอที่โรงพยาบาลวิชัยยุทธ์

โดยวีจิมีพัฒนาการเรื่องของร่างกาย

หรือว่าการแสดงออกทางท่าทางภาษากายเนี่ยดีมาก อ่าฮะ
เพียงแต่ว่าอาจจะต้องเพิ่มพัฒนาการในเรื่องของการพูด ครับ

ส่วนเรื่องมาพบกับลูกเดือนละสองครั้งเนี่ย
แต่ในการเจอกันแต่ละครั้งมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
ซึ่งเกิดขึ้นจากฝั่งของคุณติ๊กเอง
ตนกลับมาพิจารณาถึงความเหมาะสมแล้ว
ก็อยากจะได้มีโอกาสต่อเจอลูกมากขึ้น
ก็ขยับระยะเวลามาพบลูกเดือนละสี่ครั้ง

แต่ปัญหามันก็เกิดตรงที่ตนให้ที่ปรึกษากฎหมายแจ้งไปว่า
สัปดาห์ต่อไปเนี่ยจะไม่อยู่จะไปเขาใหญ่

ส่งข้อความมาหาบอกว่าไม่เอาลูกแล้ว
ยกลูกให้ผมดูแลแล้วเขาก็

ก็เลยเราไม่รู้สุดท้ายจะยังไงกันต่อ

เดือนเหรอคะตอนนี้สิบเดือน

หมายถึงว่าน้องวิจินี่สองขวบ

จริงก็อาจจะมีเป็นไปได้หลายคนเนอะ
เด็กหลายคนที่บางทีมีการพูดช้ากว่าปกติก็มีนะ

ถ้าสมมุติว่าเดินได้ก่อนเนี่ยจะพูดจะพูดได้ทีหลัง

ก็จะเดินแบบว่าเดินถนัดในคล่องแคล่วในทีหลัง

ตกใจเหมือนกันนะตอนนั้นเอายังไงไม่พูดไง
เห็นหลายคนหลายคนอย่างลูกของคุณตั๊ก

ตอนที่จำได้น้องบิลิฟต์พูดแต่ว่าพูดช้า
ใช้เวลาแบบว่าในการที่จะพูดช้า

ตั๊กยังไม่สบายใจนะตอนนั้นว่าลูกผมทำไมพูด

ลูกบุญธรรมพี่เช้าอย่างนี้น้องลียาที่ในอินสตาแกรมอะ
ก็พูดได้แล้วพูดเป็นคำแล้ว

พูดแซ่บนัวติล่ะสามคำ

เอาคุณแม่ต้องไปดูอีกคนนึงคนนี้ก็แซ่บ
คนนี้แซ่บ คนนี้โตมากแล้วอายุเกินแล้ว คือ
คือน้องณเดชน์คูกิมิยะสุดหล่อของเรานะคะ
ล่าสุดก็ทำเอาอินสตาแกรมเนี่ยร้อนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เจ้าตัวได้โพสต์ภาพขณะกำลังกระโดดเชือก
ให้คุณผู้ชมดูเนอะโดยถอดเสื้อนะ

ถึงแม้จะมีแค่ภาพเดียวนะคะ
แต่ก็เรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนๆได้เป็นอย่างดี เป็นไงล่ะชาวลองถอดบ้างสิเรา มีคนบอกนะบอกว่าเห็นแล้วแบบนี่เห็นซิกแพคคุณณเดชน์ไหมคะ ของผมนี่
แพ็กเลยฮะนะครับผมถอด ไม่โฟกัสต้นไม้มากกว่าเหรอแม่ ต้นไม้ ต้นไม้ ต้นไม้เยอะดี ต้นต้นไหนคะ แองจี้ชอบต้นไหนเป็นพิเศษ ต้นสาวน้อยปะแป้งเนี่ยเหรอ หนูว่าต้นไม้ดูสดชื่น ก็พี่ณเดชน์เขาก็ลอยแล้วแหละแต่ถามว่าดูต้นไม้ดีกว่า แน่เหรอ เขาบอกว่าบางคนเนี่ยเห็นภาพนี้บอกว่า

ครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมามีข่าวกันต่อนะเดี๋ยวกลับมาใส่ไข่กันต่อครับ ค่ะ ขายจน ได้อะ ค่ะ อ้าว กลับ มา ค่ะ อะมา ถึง เรื่องราวของ น้องแบมแบมกันบ้างครับคุณผู้ชมครับแฟนๆกรี๊ดสลบครับแบมแบมคลิปแรก
ใน ติ๊กต๊อก ทำฮือฮาทั่วโลกนะครับผมเป็นอีกหนึ่งหนุ่มเด็กไทยที่โกอินเตอร์ไกลถึงประเทศเกาหลีนะครับ

ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาทำมาหลายอย่างแล้วเนอะ
ถ่ายกับทุกสิ่งอย่างแล้วเป็นหมาเอ่ยอะไรเอ่ย
ถ่ายกับตัวเงินตัวทองก็ถ่ายมาแล้ว ค่ะ
ด้านเจ้าตัวเองบอกว่าจริงตัวเองก็ไม่ได้เชื่อเรื่องนี้มากมายนักนะคุณผู้ชม
แต่ทีนี้เนี่ยมีช่างมาก่อสร้างมาทำที่บ้าน

คนแรกบอกเห็นนะ ก็ยัง ไม่เชื่อค่ะคนที่ สองคนที่สามคนที่สี่บอกเห็นอีกใหญ่ มาก ตำหนัก
ทีนี้ก็เลยอะเห็นกันหลายคนก็เลยตัดสินใจ สร้างใหม่เลยแล้วกัน
เขาถ่ายโฆษณาจากอันนี้ได้เยอะแล้วนะ เห็นจากในค่ ลิปเขาเนาะ ใช อื
ซึ่งตัวเองเนี่ยนะคะก็คุยกับเจ้าแม่แล้วคุยแล้วด้วยนะ
เจ้าแม่ชื่อว่าเจ้าแม่ต้นไสเออ
เขาบอกว่าบอกเจ้าแม่อย่างนี้ค่ะบอกแบ่งกันอยู่นะ
แล้วก็บอกว่าบางวันเนี่ยผมอาจจะมาขอนอน หรือไม่ก็มาถ่ายงานที่นี่บ้างนะ
เลยเป็นที่มาของงานรีวิวที่มีฉากสารพระภูมิขนาดเท่าบ้าน
เนาะ จนมีคนเข้ามามากมาย

ซื้อแอร์เห็นไหมมีสปอนเซอร์มาให้องค์ให้แอร์ด้วยนะ
เนี่ย เนาะแน็กอะ เขาบอกว่า
ทำซ่วมไว้ให้อึติดแอร์ให้ด้วย

มานอนมาไหว้ขอขอนอนด้วย

เยอะแล้วกันนะน้องแน็กนะ ต้องดูสิใหญ่มากเลย ไอเดียดีตลอดจริงๆคนนี้ แล้วแม่ก็ขึ้นไปเล่นด้วยเห็นไหมนี่แม่ ไม่แต่ถ้าเกิดคนแบบ คนจะ
ไปแบบว่า ถวายล่ะ ขอจริง เออไม่แน่ อีกแป๊บนึงอะ
เป็นไปได้เลย เพราะว่านี่ไงแม่มีตุ๊กตาม้ามาลาย
แล้ว นะฮะ นะฮะ อืม นะ แน็กก็ชอบแต่งหญิงเนาะ ชอบแต่งเป็นตานีชอบแต่งเป็นหญิงเนอะ
ครับผม สุดยอด อ้าวคุณผู้ชมค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ